เดี๋ยวดูจังหวะที่ตำรวจพยายามจะไปคุมตัวหน่อยค่ะ ครับ
โอ้โหคือตอนอารวาสไม่ใช่อาการแบบนี้นะ
แต่พออารวาสเสร็จแล้วตำรวจมาควบคุมตัวเนี่ย

ตำรวจสพเมืองตรังมาอุปกรณ์แบบครบมือเลยค่ะ

แล้วเพราะอะไรทำไมตำรวจถึงต้องมา
มีคนคุ้มคลั่งเอามีดไปไล่ฟันชาวบ้าน

ผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าญาติของผู้ก่อเหตุก็มาด้วย
ทีนี้ค่ะบ้านมันปิดอยู่นะคุณล็อกหมดเลย

ยงหรือว่านายพยงเนี่ยอยู่คนเดียว
แล้วเนี่ยอยู่ข้างในบ้านนี่แหละหลังจากที่มันก่อเหตุเสร็จแล้วอะ
ทีนี้เขาก็เคาะประตูเรียกไม่มีใครตอบค่ะ
ท้ายที่สุดพอเข้าไปนะคุณ
คือไปเจออยู่ห้องสุดท้าย
ยงนอนหลับอยู่ในห้องในสุดเลย
แล้วอาการเขาดูสิตัวอ่อนปวกเปียกสลึมสลือ
เจ้าหน้าที่หามกันออกมาแบบนี้ค่ะ

เขาบอกเขาเพิ่งกินยาไปแต่ไม่บอกเจ้าหน้าที่ไงว่ายาอะไร
เข้าไปดูในห้องเจอยาจิตเวท
แต่ญาติบอกว่าปกติยงไม่กินยาชอบเอายาไปทิ้ง
แต่ทีนี้ค่ะก็ต้องหามตัวยง
ขึ้นท้ายกระบะไปส่งโรงพยาบาลก่อน
คุยกับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านบอกแบบนี้
ยงเขาเป็นคนนิสัยดีนะพูดเพราะ
แต่คุ้มคลั่งขึ้นมาเมื่อไหร่เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรรู้ไหม
ตอนนั้นมีมอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านมา
แล้วยงออกไปยืนขวางจะขอยาเส้นมาสูบไง
มอเตอร์ไซค์จอดปั๊บยงก็เงื้อมีดพระ

แต่มีดมันไปโดนท้ายรถมอเตอร์ไซค์จนไฟข้างเขาเสียหาย
เนี่ยค่ะหลังจากเกิดเหตุคุยกับผู้เสียหาย
ผู้เสียหายเขาก็ไม่แจ้งความดำเนินคดีนะคุณ
แต่เรื่องของนายยงเนี่ยนายยงมีอาการแบบนี้เป็นมานานแล้ว

เคยพาไปรักษาแล้วอาการมันดีช่วงนึง
แต่พอไม่กินยาอาการมันก็หนักไปเหมือนเดิมอีกนะคะ
แล้วเขาบอกว่านายยงเนี่ยกลายเป็นคนอันตรายเลย

เดินโชว์ของลับให้ผู้หญิงดูแถวนั้น
ชาวบ้านเขาก็หวาดกลัวไปทั่วแล้วอะค่ะ อืม ครับ